แม่ค่ะแต่นี่แม่จริงนะคะแม่ก้อยรัชวินค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นคุณแม่ที่สวยมากนะคะวันก่อนเนี่ยออกงานอีเวนต์ใช่ไหมคะ
ต้องบอกว่าโอ้โหตัวจริงนี่ปังแล้วมีออร่ามากเลยค่ะ
หลายคนก็ถามว่าก้อยจะไปเลี้ยงลูกน้องทะเลตลอดเลยหรือเปล่า
คือเสียดายความสวยนะคะจะหันหลังให้วงการบันเทิงเลยหรือเปล่าค่ะ
ซึ่งก้อยบอกว่าจริงก็ไม่ได้หันหลังหรอกนะคะพี่
แต่ว่าตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งค่ะก็เลยต้องทุ่มเททั้งหมดเนี่ย

ส่วนงานในวงการนะคะก็เป็นงานที่แบบว่าเธอชอบอยู่แล้วค่ะ
งานละครยาวเนี่ยต้องพักไว้ก่อนค่ะนะคะ

เธอก็บอกว่าอย่างน้อยก็ต้องสองสามเดือนแล้วค่ะ

คงยังค่ะคือไม่ถึงกับหันหลังให้วงการ
คือเราก็ยังรู้สึกว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่เรารัก
แต่ว่าด้วยเงื่อนไขของการที่เรามาเป็นคุณแม่เนี่ย
เราอาจจะต้องเบรกเรื่องของการรับละครยาวไว้สักช่วงหนึ่ง
เพื่อที่จะทุ่มเทเวลาตรงนี้ให้กับการเลี้ยงลูก
ก็ยังไม่หายไปไหนก็ยังมีแบบมีงาน แบบ อีเวนต์
หรือว่างานสั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

อย่างน้อยก็น่าจะมี สองถึงสาม ปีค่ะ พอขึ้นชื่อเมื่อสักครู่นะคุณผู้ชมรัชวินคงมาลัย